คุณผู้ชมคะปลุกคุณผู้ชมแบบนี้แหละทุกเช้า

เราจะเห็นข่าวคือตำรวจไปยึดยาเสพติด

แต่อันนี้แก๊งค้ายามาปล้นยาบ้าของกลางจากตำรวจ

เจ้าหน้าที่ยึดไปแล้ว ไปยึดคืนกลับมาอีก
ถูกต้องแล้วคือใช้คำว่าดักปล้นเพราะอะไรมากกว่าสามคนคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะให้ดูค่ะเหตุการณ์อุกอาจที่มันเกิดขึ้นนี้
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะเห็นรถของผู้ก่อเหตุใช่ไหม
ขับไปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น
ตั้งแต่ค่ำของวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมาภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้
มากันเพียบคิดดูแล้วกันรถห้าคัน โอ้โหนี่เตรียมการมาเลย
ใช่แล้วแก๊งค้ายาน่ะยี่สิบคนค่ะ คือเนี่ยเขาไปบุกชิงยาบ้าของกลาง โอ้โห
ไปบุกชิงปืนของชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองที่
จังหวัดสงขลาตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่
ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าแยกสาลาเขียวนั่นแหละที่จังหวัดสงขลานะ
คุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดอะนี่สองคันแรกที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
เก๋งขาวกับกระบะเนี่ยมุ่งหน้าไปสายนิคมพัฒนาแล้วก็มีกระบะขาวตามไปใช่ไหม
หลังจากนั้นค่ะอีซูซุที่เป็นแคปดำสีบรอนมีรั้วกั้นด้านหลังตามมา
แล้วก็นี่รถเก๋งดำอีกคันนึงทั้งหมดเนี่ยผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็ผ่านไปแบบเร็วเลยนะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
คือในเวลาในกล้องคือประมาณทุ่มกว่าๆนะคะ ทีนี้พอมาห้าทุ่มนะคุณผู้ชม
ตำรวจที่สภรัฐภูมิได้รับแจ้งว่าแก๊งค้ายาเสพติด ยี่สิบ คนเนี่ย
เป็นเครือข่ายค้ายา รายใหญ่เลยอะ มีอาวุธมีอาวุธปืนครบมือ โอ้โห โอ้โห
บุกไปชิงยาบ้าของกลางแล้วก็ชิงปืนของเจ้าหน้าที่
คนร้ายได้อะไรไปบ้างอะปืนของเจ้าหน้าที่ห้า กระบอกโอ้โฮ
แล้วได้รถด้วยนี่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะรถเก๋งหนึ่งคัน
โทรศัพท์มือถือสี่เครื่องแล้วได้ยาบ้าไปอะสิบมัด
เท่าไหร่อะสองหมื่นเมตรค่ะ ใช่เฮ้ยนี่เหิมจริงๆเลยนะ
แล้วการบุกชิงยาเสพติดครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องย้อนไป
ย้อนไปวันไหนวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองตอนสามทุ่มครับ
รองหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลา
จ่าเอกภัยรัฐแก้วมณีไปพร้อมกับอศห้านายนะ
ไปล่อซื้อยาบ้ามาจากนายธนกรเป็นชาวเชียงรายนี่แหละ
ตอนล่อซื้อเนี่ยได้ของกลางเป็นยาบ้าสิบมัตต
ก็ สองหมื่นเมตรที่บอก อืม ใช่ค่ะ สองหมื่นเมตรเออก็คือที่โดนชิงคืนไป
ล่อซื้อที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอรัฐภูมินี่แหละ
วันถัดมาครับวันอังคาร ก็มีการให้นายธนกรเนี่ยนะ
ล่อซื้อไอซ์อีกต่อหนึ่ง
แปดกิโลกรัมจากในดำที่จังหวัดสตูน
ก็นัดส่งมอบของกันที่แยกสาราเขียวหมู่ที่สิบเอ็ด
ไอ้ตอนกำลังล่อซื้อไอซ์คุณผู้ชมฮะ
มีชายชะกันยี่สิบคน ไม่ได้มามือเปล่า
มีปืนพกสั้น มีปืนยาว อืม
แล้วเขาบังคับให้ทุกคนลงจากรถให้ถอดเสื้อครับ
แล้วก็ปลดปืนพกประจำกายของเจ้าหน้าที่ไปห้ากระบอก
แล้วก็มือถือสองเครื่องด้วยฮะโอ้โหนี่ใช่
แล้วก็เนี่ยหลังจากนั้นนะให้จ่าเอกภัยรัฐกับพวกอีกห้าคนอะ
กระบะคันที่มีรั้วที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิด
ขับออกไปสักห้าสิบเมตรให้ทุกคนลง
แล้วก็ขับรถหนีไปเอามิซูบิชิมิราชสีดำของจ่าเอกภัยรัฐไป
ก็รถเก๋งที่ได้ไปคันนึงอะค่ะในรถนั้นน่ะมียาบ้าของกลางสองหมื่นเมตรอยู่
แล้วไม่ได้ตัวนายธนกรไปนะเพราะว่านายธนกรอยู่อีกคันนึง
ทีนี้คนร้ายเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาชิงตัวนายธนกรหรือว่าจะเอาแค่ยาเสพติดอย่างเดียวอะค่ะ
แล้วเมื่อวานค่ะตำรวจชุดสืบภาคเก้าเนี่ยก็ทำงานร่วมกับชุดสืบ
ภูทรที่สงขลาลงพื้นที่เลยนะเขาประชุมเขาวางแผนกัน
ก็เชิญจ่าเอกภัยรัฐแล้วก็อศอีกห้านายมาถามแหละ
รวมถึงมีการคุมตัวนายธนกรผู้ต้องหาไว้เอามาขยายผลเพิ่มเติมด้วย
ทีนี้ทางด้านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะลงพื้นที่
แล้วก็เชื่อว่ากลุ่มคนร้ายแก๊งนี้ น่าจะเกี่ยวข้องกับการค้ายาแน่นอนแหละ
แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาอยู่ระหว่างการสอบสวน
รวมรวมพยานหลักฐานเดี๋ยวจะหาเบาะแสของกลุ่มคนร้าย
จะเอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ไปจับกลุ่มยาแต่เราไม่เคยเห็นว่าแก๊งคนร้ายเนี่ย